เขาบอกว่าถึงแม้ราคาเนื้อหมูจะแพงแต่ถึงแพงก็ยังอยากกิน
ถ้าอยากกินแล้วก็ผมแนะนำที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูอายุทยาชามละสิบห้าบาท
ขายอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
โอ้โหบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้ากับก๋วยเตี๋ยวหมู
ยังมีอยู่จริงเหรอ นะ คุณผู้ชมครับร้านนี้มีชื่อว่าร้าน แม่พันแสนก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอยุธยา
ตั้งอยู่ริมถนนหลักสี่เลนสายกับเชิงช่องจอมเลขที่สองเจ็ดห้าหมู่แปดนะครับ
ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ดูสิน้ำซุปเจ้มจ้นเลย
เจ้าของร้านคือคุณณรงค์ทองทัพอายุ ห้าสิบสี่ ปี และคุณชานิสาทองทัพอายุ สามสิบหก ปีสองสามีภรรยา
เขาบอกว่ายังขายราคาเดิม
เนี่ยฮะเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องการมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาเนี่ย
มันเกิดขึ้นจากที่ทั้งคู่เนี่ยตกงานจากโรงงานที่มหาชัย
คุณนรงก็ไปเรียนรู้สูตรก๋วยเตี๋ยวอายุทยาจากญาติที่อายุทยานั่นแหละ
แล้วก็มาเปิดขายที่สุรินครับ
ราคาเริ่มต้นชามละสิบห้าบาท
โอ้โหราคาดี ค่ะ ค่ะ สิบห้าบาทครับ กำลังพอดีกำลังพอดี
แต่อย่างนี้ตอนแรกก็ขายดีแต่เจอพิษโควิดสิบเก้าลูกค้าก็น้อยลงบ้างนะ
แต่ตอนนี้ราคาสินค้าอย่างอื่นมันก็แพง แล้วยังขายสิบห้าบาท
ถามว่าไหวไหมยังไหวไหมจ๊ะพ่อค้าแม่ค้า
หรือว่าเราราคาเท่าเดิม ขายเหมือนเดิม ขายเหมือนเดิมค่ะ ขายเหมือนเดิม ไม่ได้ลดไม่ได้ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังดึงลูกค้าไว้อะค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเงียบด้วยเศรษฐกิจ นี่เศรษฐกิจแบบนี้แต่ยังขายแบบเดิม
เพื่อให้ลูกค้านั้นมีความสุขกับก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เด็กนี่ได้ทานแบบอิ่มอร่อยคือได้เห็นรอยยิ้มของน้องหนูแบบนี้
เขาบอกว่าเขามีความสุขแล้วล่ะ
เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมครับขายแบบนี้เนี่ย

ถามว่าราคาสิบห้าบาทอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าสั่งพิเศษอะไรยังไงมีราคาแบบไหนบ้าง
อย่างที่บอกเริ่มต้นสิบห้าบาท
แต่ถ้าพิเศษขึ้นมาหน่อยก็มีสักสามสิบบาทก็มี
บาทก็มาแต่ถ้าเป็นเกาเหลาขอคิดสี่สิบ
มากินเคียงกับทางด้านก๋วยเตี๋ยว
หมูลวกต้มสุกแล้วก็ลูกชิ้นลวกอะไรแบบนี้
รวมมาได้สามสิบบาทเองแล้วนอกเหนือจากนั้นกินหวานไหมล่ะ
กิน เออปิดท้ายด้วยของหวานอย่างขนมปังปิ้งเนยนมน้ำตาล
คิดแค่ยี่สิบบาทเองโอ้โหบอกเลยว่าอาหารตามสั่งก็มี
อยากจะกินข้าวพงข้าวผัดกระพงกะเพรา ได้หมดเลย

สุรินทร์สุรินทร์อีสาน เอออีสาน อีสานอร่อยยังไง เออ อีสานใต้ อ๋อเหรอ อ๋ออีสานใต้ อีสานใต้แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บคักเออ แซ่บ อีสานใต้อีสานใต้แซ่บจังหู นี่นี่เดี๋ยวนะ ดิฉันเห็นสายตาคุณชนะพยายามมาบิ้วดิฉันมาก คุณอย่าไปแย่งเขาสิ พูดเถอะพูดเถอะขอร้อง ขอโทษ ที่ทำให้ผิดหวังโอ้ อีสาน ใต้ก็ไม่ทำอย่างนั้นโอ้โธ่แซ่บแซ่บใช่ไหมดิฉัน เนี่ยอีสานใต้ของ อีสานใต้ดิฉันอีสานใต้จริงๆเป็นคนศรีสะเกษก็ อยู่อีสานใต้อยู่ติดกับสุรินทร์นั่นแหละ เออเออเออ

มันก็จะมีอาหารมีอะไรที่แบบเป็นวัฒนธรรมของเขาไปอีก